ช่วงนี้ไปดูคลิปหนึ่งคลิปกำลังถูกแชร์กัน
แล้วก็พูดถึงกันในโลกโซเชียลเป็นอย่างมาก

เขาบอกว่าเป็นรถนำขบวนของราชการท่านหนึ่ง
เป็นบิ๊กท่านหนึ่งแหละครับไปขับเบียดเขา
รถของเขาจะตกถนนอยู่แล้ว
เบียดแบบไปดูภาพเลยครับ
ถ่ายวิดีโอไว้อยู่ค่ะ ดีดี มันจะเบียด ถ่ายรูปไว้เลย มันจะเบียด

โอเลยค่ะแม่ มันเบียด สปกส โอ้โหมันเบียดมันเบียด โอ้โห

เบียดอะไรขนาดนั้นครับเนี่ย

คือคนในรถเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้เห็นไหมครับ
คันแรกนี่เบียดคือแบบจะชนอยู่แล้วอะครับ
เขาขับมาตามเส้นทางนะฮะ

มันเป็นถนนแคบสองเลนวิ่งสวนกันเอง

มีรถตู้สีดำแล้วก็อีกสามคันขับต่อจี้กันมา

รถคันที่ถ่ายคลิปเนี่ยมันหลบไม่ได้อะครับ
รถตู้คันสีดำที่คาดว่าน่าจะมีบุคคลภายในเป็นข้าราชการระดับสูงขับแซงขึ้นไปอย่างเดียวครับ
นะแต่รถตู้ตามหลังอีกคันหนึ่งที่อยู่ด้านข้างเนี่ยก็มีสัญลักษณ์ของหน่วยงานราชการเขียนว่าสปกส.
หรือชื่อเต็มคือสำนักงานประหลัดกระทรวงเกษตรและสหกร
เบียดข้างข้างแล้วก็เร่งเครื่องแซงปาดขึ้นไปเช่นเดียวกันคือแซงนี่ฮะเห็นไหมอืม
ชัดเจนครับพ่นสีเขียวเอาไว้ค่ะนะคลิปนี้ผู้โพสต์เฟซบุ๊กนกกระจิบนกกระจาบนะฮะ
นำไปโพสต์เอาไว้พร้อมข้อความเล่าเหตุการณ์คร่าวๆอย่างที่ผมบอกไปว่าขับรถมาจากจันทบุรี
ไปเจอขบวนรถของผู้ยิ่งใหญ่เขาว่าอย่างนั้นนะฮะทั้งรถตำรวจนำขบวนทั้งรถของกระทรวงเกษตรปาดกันไป
เบียดกันไปนะแล้วก็ทำให้หลบลงไปทางก็แคบสองเลนสวนกันถ้าขับอยากจะเร็ว
แซงขวาโลดไปเลยแต่ดันไปปาดแบบกะจะเบียดให้หล่นหรืออย่างไร
เนี่ยคุณเอาจริงนะแล้วจังหวะนี้คือเขาบอกว่าเขารู้ได้ยังไงรู้ไหม
คือรถที่เขาขับอยู่เนี่ยมันเป็นรถที่มันมีเซ็นเซอร์
ว่าถ้าเกิดว่ารถที่มาอยู่ใกล้มาเบียดใกล้เนี่ย
คือเซ็นเซอร์มันจะทำงานแล้วทำให้พวงมาลัยมันหักออโต้

แล้วตอนนั้นเนี่ยคือก็ตกใจสิคะเพราะว่าพวงมาลัยมันเหมือนกับมันหักเองออโต้ เนื่องจากมีคนเบียดมา ถูกต้อง

มันมีระบบอัตโนมัติป้องกันรถเข้าใกล้
รถมันก็เลยหักพวงมาลัยเบี่ยงไปห่างจากคันที่มาเบียด

ขับไปแล้วที่สำคัญข้างหน้าเป็นแยกไฟแดง
คนแถวนั้นเขาบอกตกอกตกใจกันยกใหญ่
คุณผู้ชมก็คิดว่าสงสัยจะรีบมากเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ไป จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
รถนำขบวนของข้าราชการบิ๊กท่านนี้เนี่ยเขาบอกว่าควรจะขับด้วยความระมัดระวัง
ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนะฮะประชาชนยอมอยู่แล้วว่าจะหลบให้คุณไปก่อน
ถ้ารีบอะนะเราก็ยอมอยู่แล้วแต่ว่าไม่ควรจะขับปาดกันแบบนี้
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันหลบไม่ทันอย่างนี้รถเขาอาจจะตกข้างทาง
รถคว่ำบาดเจ็บไปก็ได้อืมก็ขอความกรุณาแล้วกันนะฮะ
อันนี้ก็เป็นโพสต์ไปแต่ว่าก็ไม่ได้อยากจะมาให้รับผิดชอบอะไรหรอก
แต่ว่าเป็นอุทาหรณ์เตือนใจแล้วกัน